ไปดูบทสรุปของเหตุการณ์สะเทือนขวัญอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มหาสารคามนะฮะที่หนุ่มเจ้าของร้านข้าวแกงใต้ก่อเหตุใช้ปืนยิงภรรยากับลูกเลี้ยงเสียชีวิตสองศพสุดท้ายก็ยอมสารภาพนะครับ
เนื่องจากว่ามีความเครียดสะสมเรื่องของเงินทองกับหนี้สินทะเลาะกับภรรยาถูกภรรยาด่าทอถึงบุพการีทนไม่ไหวบันดาลโทสะจึงก่อเหตุขึ้นมาไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
นายอุดมศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีผู้ต้องหาก่อเหตุยิงภรรยาและลูกเลี้ยงเสียชีวิต
ในร้านข้าวแกงใต้ก้มกราบพ่อและแม่เพื่อขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุครั้งนี้เกิดจากความเครียดสะสมเรื่องเงิน
หลังทะเลาะมีปากเสียงกับภรรยาและเงินที่ร้านหายไปจนภรรยาและลูกเลี้ยงเข้ามาแย่งปืนกระทั่งเกิดเหตุดังกล่าว
เขาอยากขอโทษครอบครัวภรรยาที่ทำลงไปเกิดจากบันดาลโทสะ
ขณะที่แม่ผู้ต้องหายอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่ค่อยพูดปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่ทราบมาบ้างว่าช่วงหลังการเงินของลูกไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิมเพราะร้านขายไม่ค่อยดี

โทรมาหาปกติไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะก่อเหตุ
จนวันเกิดเหตุเธอกล่อมลูกชายให้มอบตัวบอกลูกว่า
เกิดเป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับ
จากนั้นลูกก็ยอมมอบตัว
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้ก่อเหตุมาอยู่กับลูกสาวได้ห้าปี
เปิดร้านขายอาหารใต้เป็นคนดี
ขยันทำมาหากินหาเงินส่งเสียลูกชายกับลูกสาวที่เป็นลูกติดของลูกสาวเรียนหนังสือ
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นลูกสาวกับผู้ก่อเหตุทะเลาะกันจนทำร้ายร่างกาย
แต่เท่าที่ทราบหลังช่วงเกิดโรคโควิดระบาดร้านอาหารก็ขายไม่ค่อยดีจนถูกยึดรถเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุจากเรื่องนี้
นึกว่าเขามีเงินใช้อยู่เพราะว่าวันหนึ่งก็ขายกับข้าวได้วันละหลายบาทอยู่ ต่ำสูงสุดบางทีได้ถึงหกพันวันละ
หกพันก็ได้ค่าเช่าบ้านอีก เดือนละเก้าพันห้องละสี่พันห้าสองห้อง เขาก็ส่งได้รถกี่คันเขา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นยิงปืนในที่สาธารณะ
และมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมคัดค้านการประกันตัวก่อนจะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมหาสารคาม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน